คุณผู้ชมครับเรื่องราวของตลาดสดการเมืองวันนี้มีเรื่องราวที่ปั่นไม่ปั่นปั่นไม่ปั่น

กระแสอะไรต่างที่เกิดขึ้นนะสิติดตามพร้อมกันฮะ
ตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า ปั่นปั่นปั่นปั่นปั่นไม่ได้แค่ปั่นกระแส
แต่ผู้สมัครพักส้มหวานเขายังขยันปั่นจักรยานด้วยนะคะตัวเอง
มีทั้งปั่นเป็นคู่ปั่นเดี่ยวชูนโยบายแก้ปัญหารถติด
เรียงไปตามถนนตรอกซอกซอย
จะปั่นเดี่ยวก็ต้องอย่างสาวคนนี้ ไอซ์รัชนกศรีนอก
ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต
ที่สิบแปด จอมทองบางบอน
ใครเจอเธอตามสามแยกไฟแดงก็ไม่ต้องแปลกใจ
เพราะนอกจากจะปั่นจักรยานหาเสียงแล้ว
เธอนั้นยังขายพวงมาลัยเอ้ยไม่ใช่
ทำพวงมาลัยนโยบายมอบให้ผู้ที่สัญจรไปมา
ตามสี่แยกไฟแดงเขตบางบอนจอมทองด้วยนะจ๊ะ

ส่วนชาวบ้านตำบลหัวรอจังหวัดพิศนุโลก
ที่มานั่งฟังว่าที่ร้อยตีอิทธิพล
บุภซีริผู้สมัครเขตสองของพักภูมิใจไทยปราศัย

เมื่อคุณพี่อิทธิพลควงพี่ชายฝาแฝดมาหาเสียงด้วย
ทั้งแต่งตัวตัดผมหน้าตาก็เหมือนกันเด๊ะ
จนแทบแยกไม่ออก ช่วยปราศัยไปสักพัก

ทำเอาชาวบ้านแตกตื่นวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
เลือกเบอร์อะไรเลือกเบอร์อะไร

หน้าคงต้องพึ่งสายมูก่อนปราศัยสัก
นิดไหมล่ะคะคุณพี่ค่ะ